ดูดราม่าในวงการสงฆ์คุณผู้ชมหลังจากที่วัดไผ่ล้อมที่จังหวัดนครปฐมเนี่ย
เขามีการนำสรีระของหลวงพ่อพูลอดีตเจ้าอาวาสออกมาจากโรงแก้ว
ก็ให้ศิษยานุสิต ได้มากราบสการะกัน ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคือเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าครองครบรอบร้อยสิบเอ็ดปีที่บอกว่ามีดราม่า
เพราะคุณแพรรี่ไพวัน มองว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมนะใช่
นำร่างท่านหลวงพ่อพูนขึ้นมาแล้วมาให้คนเนี่ยเอานิ้วจิ้มจิ้มแตะแตะ
โดยเฉพาะคารวาสที่เป็นศรีกาอาจจะไม่เหมาะสม
หลังเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เนี่ย
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมตำบลพระปฐมเจดีพร้อมศิษยานุสิษย์
ร่วมกันนำสรีระหลวงพ่อพูนออกจากโรงแก้ว
เพื่อส่งน้ำเช็ดตัวและเปลี่ยนผ้าครองถวาย
แล้วก็ให้ลูกศิษย์กราบสการะสังขารอย่างใกล้ชิด
บางคนก็ก้มกราบน้อมศีรษะจรดแตะไปที่ปลายเท้าของสรีระหลวงพ่อพูนครับ

แต่คุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คว่า
มันสมควรไหมที่เอาร่างพระเกจิซึ่งเป็นครูบาอาจารย์มาให้ญาติโยม
แตะจิ้มโดยเฉพาะผู้หญิง
แล้วก็บอกอีกว่าการเก็บร่างครูบาอาจารย์ไว้เพื่อสการบูชา
แม้จะขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องการให้พิจารณาความไม่เที่ยงของร่างกาย
ตามหลักพระไตรลักษณ์ก็พอเข้าใจได้
แต่ต้องคำนึงถึงเรื่องความเหมาะสมด้วย
มีลูกศิษย์คนหนึ่งครับอย่างคุณนิสารัตน์ด่านตระกูลเนี่ยบอกว่าเธอก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพูนมาสามสิบปีแล้วทุกๆปีเนี่ยทางวัดก็จะนำสรีระของท่านมาเปลี่ยนผ้าครองบรรดาลูกศิษย์ก็เข้าร่วมพิธีด้วย
แล้วก็กราบไหว้ด้วยการเอาหน้าผากไปสัมผัสกับเท้าของท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่กระแสดราม่าที่คุณแพรรี่ออกมาโพสต์เนี่ย ส่วนตัวของคุณนิสารัตน์
มองว่าก็อยู่ที่ความเห็นของแต่ละคน หรืออย่างอีกคนหนึ่งทนายพจน์ครับ
หรือว่านายสุพัฒพฤษอายุห้าสิบห้าปีเป็นวัยวัชกรฝ่ายกฎหมายของวัด
ก็ชี้แจงว่าทางวัดเนี่ยก็ทำแบบนี้มานานแล้ว สิบหก ปีแล้ว
เป็นการรำลึกถึงความดีหลักคำสอนของท่าน
ไม่ได้มีนะวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีไม่มีไม่มี
และจากการที่มีกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้วัดและหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยเสียหาย
เตรียมจะฟ้องผู้เกี่ยวข้องก็คือนายไพรวันนักวิชาการ
อย่างอาจารย์จตุรงค์และพิธีกรดังด้วยในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับ
ต้องฟังเจ้าอาวาสวัดหน่อย
อย่างหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าคนที่ออกมาวิจารณ์
เป็นคนที่ไม่มีความศรัทธาหลวงพ่อพูล
การที่ให้ลูกศิษย์เข้าไปเปลี่ยนผ้านั้น
ทุกคนก็แต่งตัวเรียบร้อยเหมาะสมเท่านั้น
โดยเฉพาะมีการใช้แค่หน้าผากที่ไปสัมผัสฝ่าเท้าเท่านั้นเอง
ไม่ได้ผิดเพราะหลวงพ่อท่านละสังขารไปแล้วครับ

ไปฟังนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาอย่างนายจตุรงค์จงอาสา
บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
คุณจตุรงค์เขามองว่าไม่เหมาะสมนะ
เพราะการทำความสะอาดสรีระควรให้พระหรือเจ้าหน้าที่เป็นคนทำ
ส่วนที่ว่าทำเพื่อระลึกถึงบุญคุณของท่าน
คุณจตุรงค์บอกก็คิดกันเองแล้วกัน
และไม่กังวลนะถ้าจะทางวัดเนี่ยจะมาฟ้องร้องอะไรเขา ค่ะ
อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้มุมวิทยาศาสตร์แล้ว
อาจารย์ออสครับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ที่มเกษตรก็บอกว่าการสัมผัส
การสัมผัสสรีระร่างของหลวงพ่อพูลเนี่ย
เสี่ยงจะทำให้สรีระเสียหาย
แต่ไม่ได้จับมือเปล่านะอาจารย์ออสใส่ถุงมือนะ
มีการใส่ถุงมือแต่ก็ยังมีความเสี่ยงไงพี่น้ำแข็ง
อาจารย์ออสแนะนำให้เก็บสรีระหลวงพ่อพูลไว้ในโลงแก้ว
ไม่ควรเปิดมาให้ศิษยานุสิตมาสัมผัสนะครับ

คุณผู้ชมลองพิจารณาดูเรานำเสนอให้ทุกมุมเลยครับ